แต่ว่าไปที่อีกหนึ่งที่นะคะลงใต้กันไป
พาคุณผู้ชมไปดูรายได้เสริมที่เขาหากัน

ถือว่าเป็นการไปทำงานที่อาจจะต้องเปียกนิดนึง
แต่รายได้ดีนะจ๊ะบอกเลยอยากรู้ใช่ไหม
ทำอะไร ตามไปดูค่ะพร้อมเปียกไหมคะ ทำอะไร
เฮ้ย อ่าเห็นเรือไหมล่ะ
เห็นเรือแบบนี้ก็ต้อง ลงเลลงเล ออกเรือสิคะคุณ ลงเลจ้าพาคุณผู้ชมไปที่
อำเภอท้ายเหมืองจังหวัด จังหวัดที่ช้างกลัวมากที่สุด
พังงวง พังงา
แม่ไปที่จังหวัดพังงา
ที่นี่เนี่ยเขามีอาชีพที่เรียกว่าสร้างรายได้งามมาก
ให้กับชาวบ้านแล้วก็ชุมชนเลย ถือว่าเป็นอาชีพเก่าแก่นะคะ อะไรอะ
ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของชาวพังงา
ที่นั่นก็คือการออกเรือหากุ้งเคยมาแปรรูปเป็นกะปิ
อ๋อเหรอ ดูแวบแรกนึกว่าเดี๋ยวเอาขึ้นมาเป็นวินเซิร์ฟเป็นเรือใบ เนี่ย

ไม่ใช่ไปเที่ยวทะเลอันนี้คือเป็นอาชีพเก่าแก่นะของเขาเลย
ที่นี่เขาจะมีกลุ่มชาวบ้านรวมตัวกันออกหากุ้งเคย
โดยนำเรือที่ใช้รุนหรือว่าดุลกุ้งเนี่ยนะคะออกไปหากุ้งเคยหน้าชายหาด
แล้วก็นำกุ้งที่ได้มามาทำเป็นกะปิอีกทีนึง
คุณพี่ดวงใจวิจิตรเนี่ยเขาบอกว่า
การจับกุ้งมาทำกะปิเขาจะจับกันในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม
คือในรอบหนึ่งปีจะจับกันเพียงแค่ ห้าถึงหก เดือนเท่านั้น
ซึ่งพอเขาจับกุ้งเคยมาได้เนี่ยก็จะนำมาซาวกับเกลือค่ะ
ซาวกุ้งเข้ากับเกลือเนี่ยคุณดูวิธีการทำนะ
แล้วก็หมักไว้หนึ่งคืนหลังจากนั้นก็จะเก็บกะปิหรือเคยที่ตากแดด
มาเข้าเครื่องบดเพื่อให้เนื้อกุ้งเคยเข้ากัน
แล้วก็ค่อยไปบรรจุกระปุกกระป๋องอีกทีเพื่อส่งขายตามตลาด

แล้วก็เข้าเครื่องบดนะคะแล้วก็บรรจุกระปุกนะคะส่งขายในจังหวัดพังงาเอง
รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงตามที่ลูกค้าออเดอร์มาด้วย

ใครชื่นชอบแบบไหนก็เลือกทานกันดูได้นะคะ
สำหรับนี่ก็คือที่จังหวัดพังงาจ้า